ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโครงการอุทยานราชพักษ์นะคะ
ตอนนี้พักเพื่อไทยได้ประชุมหารือถึงแนวทาง
ในการตรวจสอบการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นในโครงการอุทยานราชพักษ์นะคะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ได้บอกว่าผู้บัญชาการทหารบกชี้แจงเรื่องนี้ได้ดีแล้ว
ส่วนกรณีการหักหัวคิวโรงหล่อ
บอกว่าให้ไปถามพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กลาโหมกล่าวถึงการชี้แจงผลตรวจสอบ
โครงการอุทยานราชพักษ์ของผู้บัญชาการทหารบก
ว่าผู้บัญชาการทหารบกชี้แจงได้ดีและมีความชัดเจน
แต่คงให้คะแนนไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และเป็นการตรวจสอบภายในของกองทัพบกเอง
พร้อมเห็นด้วยนะคะว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวชี้แจงอีกครั้ง
ควรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามการสอบสวนของกองทัพบก
ซึ่งหากปปชต้องการที่จะตรวจสอบซ้ำก็สามารถทำได้
กรณีที่มีผู้ร้องเรียนนะคะ
ส่วนข้อสงสัยเรื่องการหักหัวคิวโรงหล่อ
คงต้องให้ไปสอบถามพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ทราบเรื่องนี้
เนื่องจากรายละเอียดมีจำนวนมากค่ะ
ด้านนายชูศักดิ์สิรินินหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าวันนี้ค่ะพักเพื่อไทยจะประชุมฝ่ายกฎหมาย
เพื่อหารือถึงแนวทางการดำเนินการในประเด็นดังกล่าวต่อไป
แต่มองว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
สามารถที่จะมาตรวจสอบการใช้งบประมาณในส่วนนี้ได้นะคะ
โดยไม่ต้องรอให้มีผู้ร้องเรียน
เพราะว่ามีพฤติกรรมอันสงสัยว่ามีการกระทำผิดหรือประพฤติมิชอบ
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะปปชก็เคยหยิบยกหลายกรณีมาตรวจสอบเอง
โดยที่ไม่มีผู้ร้องเรียนนะคะ
ดังนั้นกองทัพบกก็ควรที่จะถูกตรวจสอบด้วยเช่นกันค่ะ